เข้ากับบรรยากาศในวันนี้สีชมพูสะพรั่งสวยงามทั้งแผ่นดิน
วันนี้ครับคุณผู้ชมประชาชนจำนวนมากเดินทางไปที่โรงพยาบาลสิริราชนะครับ
เพื่อไปร่วมกิจกรรมลงนามถวายพระพรรวมทั้งสวดมนต์ตั้งจิตอธิษฐาน
เพื่อขอให้ในหลวงนั้นทรงหายจากอาการพระประชวรครับ
บรรยากาศที่โรงพยาบาลสิริราชวันที่สองนะครับ
หลังจากสำนักพระราชวังออกแถลงการเรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เสด็จพระราชดำเนินมาประทับณโรงพยาบาลสิริราชฉบับที่ สามสิบ
เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคมที่ผ่านมา ก็มีประชาชนพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีชมพู
ต่างมุ่งหน้าไปแสดงพลังแห่งความจงรักภักดี
หวังให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระพลานามัยที่แข็งแรง
และทรงหายจากอาการพระประชวรนะครับ
โดยหนึ่งในประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้บอกว่า
เคยมีโอกาสเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินมาประทับณโรงพยาบาลสิริราชในปี สองพัน
ก็รู้สึกภาคภูมิใจมากที่เกิดเป็นคนไทย
และได้อาศัยอยู่ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร
ลองไปฟังความรู้สึกของหนึ่งในประชาชนวันนี้ครับ
ท่านเป็นพ่อของแผ่นดิน
ท่านไม่เคยเหมือนที่ว่าประเทศอื่นเลย
ท่านห่วงประชาชนของท่านมาก
เราภูมิใจว่าเราเกิดมาเป็นคนไทย
รักท่าน บูชาท่าน
พร้อมใจใส่เสื้อสีชมพูมาสวมพลังให้ท่าน
ให้อยู่เป็นร่มโพร่มใจของประชาชนทั้งประเทศ
นอกจากนี้นะครับประชาชนบางส่วนได้นำดอกไม้และพวงมาลัยไปถวาย
สการะพระราชานุสวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก
ขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวน
และมีพระพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ครับ